ขับรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์
จะเปลี่ยนเลนส์ยังไงต้องระวังให้ดีนะครับ

เนี่ยแถวบ้านเรียกว่าชนตัวลอย

มาแล้วมาแล้ว เออส่วนมอไซค์

ชนกันเต็มอย่างนี้เลยอะครับ

คือด้วยความที่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มุ่งจะไปทางของตัวเอง

มาเล่าสู่กันฟังมาให้ดูภาพเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก
แต่มาฝากเตือนกันเพราะอย่างน้อยถ้าฝั่งหนึ่ง

ผมไม่ว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะ
แต่ถ้ามีฝั่งไหนยอมผมว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุไม่เกิดถูกไหม

เพราะฉะนั้นนะครับบางทีบางครั้งบางคาขับรถมันก็ต้องมีน้ำใจให้กันนะ
ถ้าเห็นว่าจังหวะมันไปไม่ได้จริงก็หยุดเถอะ
แล้วให้อีกฝั่งไปก่อนเราจะได้ปลอดภัยเขาก็ปลอดภัยด้วย
บางคนนะคะเดี๋ยวเขาหยุดให้เรา
เดี๋ยวเขาหยุดให้เราคิดแบบ นี้ทั้งคู่แล้วก็ไม่หยุดทั้งคู่ไปคิดอย่างนั้น